พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์วัยรุ่นตีกันในร้านขายอาหารที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ที่เรียกมาดูเนี่ยไม่ได้เรียกมาแล้วให้ไปทำตามนะ
กันอยู่นะคะอยู่โต๊ะข้างกันหลังจากนั้นพูดแซวไปแซวมาค่ะแล้วก็เกิดการท้อท้าทายท้าทาย
ไม่พอลงมือตะลุมบอลกันและเพื่อนถามว่าห้ามไหมไม่ค่ะ
เห็นไหมคะเก้าอี้ปลิวเมื่อสักครู่นี้ค่ะช่วยกันอีกช่วยคว่างเก้าอี้
ใส่กลุ่มคู่อรินะคะเจ้าของร้านบอกว่าร้านตัวเองก็เสียหาย
ร้านข้างเคียงก็เสียหายของแตกของพังน่ะไม่เท่าไหร่
แต่ที่เสียหายหนักคือตอนนี้พอข่าวมันออกไป
คนในพื้นที่ไม่กล้ามากินข้าวแถวนี้อีกเลยค่ะ

ติอะนะก็เจอเรื่อยอะค่ะ เออก็เจอเรื่อยค่ะเอาเนี่ยคุณเจ้าของร้านเจ๊ตายเนี่ย
บอกว่าตำรวจมานะแต่มาช่วงหัวข้ามมันไม่มีอะไรไง
คนยังไม่ดื่มไง เออยังไม่เมาไง ต้องมาดึก
มันยังไม่โมโหกันเนี่ยนะคะมาดึกแล้วกันนะคะ
ตำรวจในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
ตำรวจค่ะรู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเรียกมาแล้วค่ะ
เรียกมาตักเตือนมาปรับความเข้าใจแล้วก็ให้จับมือกันด้วยนะ
อกจากนี้มีการชดใช้ค่าเสียหายให้กับร้านค้า
แล้วก็ต้องปล่อยตัวไปเพราะทั้งหมดคุณคะ
อายุยังไม่ถึงสิบแปดปีเลยเป็นเยาวชนเดือดร้อนพ่อแม่มากเลย
จับมือตอนไม่เมาก็โอเคละครับเดี๋ยวพอเมาเดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะฮะ